คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าปุ๊

แล้วก็ตามไปทวงคืนทรัพย์สมบัติที่ให้กับฝ่ายภรรยาไปทั้งหมด

เอาปืนไล่ยิงครอบครัวภรรยาตายไปห้าศพ
สุดท้ายสารสั่งให้ประหารชีวิตในปุ๊เลยนะ
คลิปนี้เชื่อว่าหลายคนจำได้
ยิงล้มทีละคนทีละคนแบบนี้
พ่อตาแม่ยายน้องเมียพี่สะพ้ายคือใครอยู่แถวนั้นวิ่งเข้ามาช่วยแล้วยิงดะเลยค่ะ
ที่น่าสงสารคือเมียท้องสี่เดือน
ถูกต้องครับมันเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญมาก
คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปคือสิบสามมกราคมหกสอง
นายวิรพลปิ่นอมรหรือว่าปุ๊เป็นชาวระนองใช้ปืนไล่ยิงคนในครอบครัวของภรรยา นางกัญญารัตน์กิ่งแก้วเสียชีวิตรวมห้าศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์
ผู้เสียชีวิตประกอบไปด้วยนายวิรัติกิ่งแก้วอันนี้เป็นพ่อตา
นางน้ำพึ่งอินสิทธิ์เป็นแม่ยาย
พี่สาวของแม่ยายอีกสองคนรวมทั้งภรรยาของตนเองรวมห้าศพ
แต่ถ้าเกิดนับจริงแล้วต้องหกเพราะว่ามีเด็กในท้องด้วย
แต่ว่าก็นับเป็นห้าศพนะฮะ
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสองรายเป็นน้องสาวของภรรยาแล้วก็เป็นน้องเขยของปุ๊เองนี่แหละนะครับ
เหตุจูงใจมันมาจากเรื่องของทรัพย์สินที่ปุ๊เนี่ยเคยให้กับครอบครัวภรรยาไป
แต่พอเลิกกันก็จะไปทวงคืนแต่ครอบครัวของภรรยานั้นไม่ยอมคืนทรัพย์สินทั้งหมด
แต่ผู้ต้องหาต้องการจะได้คืนมานะฮะ
แต่ทรัพย์สินที่ผู้ต้องหาได้มานั้นเนี่ยมันเป็นการที่เขาช่อกงมาสามสิบล้านคุณผู้ชม
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นมานะฮะ
มีปุ๊คนเดียวที่ก่อเหตุไม่มีคนอื่นไปร่วมก่อเหตุด้วย
เมื่อวานครับนายสมคิตใจเกษมเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุตรดิษฐ์
นั่งบันลังอ่านคำพิพากษา สุดท้ายแล้วศาลตัดสินประหารชีวิตนายวีรพลหรือว่าปุ๊

พันธุ์ตำรวจเอกดิษยเดชพัทรภูวดลผู้กำกับการสพเมืองอุตรดิษฐ์บอกว่า
เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่ครับ
สพเมืองอุตรดิษฐ์จึงส่งตำรวจสี่นายไปร่วมกับตำรวจศาลหกนายรวมเป็นสิบนาย
ดูแลความปลอดภัยให้กับในปุ๊ด้วยระหว่างการอ่านคำพิพากษาเพราะว่ากลัวเขาจะคิดสั้นหรือเป็นอะไรไป
หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำเลยว่าจะอุทธรณ์ถึงดีกาหรือเปล่านะครับ